สำหรับโซ่เวรีนั่นเองนะคะ
และคนที่ไปอยู่เบื้องหลังตอนนี้ก็คือพี่นีโน่นะคะ
แต่บอกเลยว่าคู่ขวัญของละครเรื่องนี้เนี่ย

เขาขยันปล่อยซีนหวานออดอ้อนกันตลอดนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าสองผู้จัด
พี่หนิงปณิตากับพี่นีโนเมธานี
ก็ต้องแอบลงคลิปเชียร์คู่นี้กันบ่อยเลยค่ะ
ได้เจอพี่นีโน่ก็เลยถามให้เคลียร์หน่อยละกัน
ว่าตกลงพระนางทั้งเข้มหัสวีกับน้องมุกดาเนี่ย
จิ้นจนฟินล้ำเส้นจากการแสดงเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่านะคะ
เอาไปฟังเขาเมาส์กันหน่อยค่ะ
ใช่แต่ว่ามันมีอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กไปกว่านั้น

แล้วผมว่ารอบข้างก็เชียร์กันเยอะเหลือเกิน

แต่ว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรของเขา

ไปไหนมาไหนเวลาเขาเจอกัน

อะไรของเขาเขาจะแอบนุ่งนิ่งกัน
รินนี่โอ้โหห่วงเข้มมากนะครับ

ในกองใครหล่อสุดนี่พี่เข้มตลอดเวลา
แหมคู่คนอื่นแล้วพูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะ

พี่นีโนเมธานีกับพี่บุ๋มตรีรักค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวแซวหยอกกันบ่อยนะว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นรุ่นใหญ่
ตอนนี้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงไหนแล้วนะคะ
จากที่เพื่อนช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ว่าเออ
คู่นี้เนี่ยเหมาะกันให้เป็นแฟนกันได้แล้วนะคะ
หรือจะอยู่เป็นโสดขึ้นคานกันไปยอมไม่มีคู่กันไปแบบนี้
ยังไงดีไปฟังพี่นีโน่ค่ะ
คู่พี่โน่ไม่ต้องมีครับรอแจ๊กกะลีนดีไหม
โอ้ยอย่าเลยอย่ามายุ่งกับฉัน

ก็ยังติดต่อคุยอยู่เพราะโรงแรมแมว
เริ่มทยอยสร้างกันใหม่ตั้งแต่หลังโควิดนะครับ

เอาเป็นว่าก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปเรื่อยน่าจะดีกว่านะคะ